ไปดูต่อกันที่นางร้ายหน้าสวยคนนี้กันบ้างค่ะ
โสดมาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับดิวอริสรา
ล่าสุดบอกเลยว่าหัวใจเธอนั้นเหมือนจะเป็นสีชมพูค่ะ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับคุณไผ่วันพ้อยเนาะ
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีข่าวคราวว่าดิวอริสราเนี่ย
กุ๊กกิ๊กอะไรกับใครแต่ล่าสุดนะคะ
เจ้าตัวยอมรับเลยว่ามีหนุ่มเข้ามาดูแลหัวใจแล้วค่ะ
คลิกกันตรงไหนยังไงเดี๋ยวดิวเล่าให้ฟังเอง
รวมไปถึงเรื่องราวของดิวที่เซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ย

ดิวบอกว่าฝ่ายชายเป็นคนน่ารักค่ะ
ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้แล้วก็เข้าใจตัวตนของเธอดี
เซ็กซี่ในไอจีส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายภาพให้นะจ๊ะ

คนดีของใจ พูดแล้วรู้สึกตัวเล็ก
ส่วนงานวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวก็ happy ดีนะคะได้รับ
ของขวัญที่ถูกใจจากฝ่ายชายด้วยแต่ก็ไม่ยอมบอกนะว่าได้อะไรย่อ
คือเขาก็เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ
ส่วนตัวดิวก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเหมือนกัน
ก็ตามแฮชแท็กคนดีของใจอะอ๋อทุกรูปเขาสแกนก่อนอยู่แล้วค่ะ
ความหมายคือหมายความว่าอันไหนที่ไม่ส่งให้ก็คือไม่ผ่าน
ดิวเชื่อว่าทุกครั้งที่แบบว่าเราเรามีความรัก
เราก็ต้องอยากจะแบบว่ามองทุกอย่างให้มันมีมากกว่าวันนี้
ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ความหมายคือเราคุยกันอยู่แล้วว่า
เราไม่ได้กะคบกันแค่วันนี้
เป็นของที่เขาคิดว่ามันเหมาะกับเราค่ะ ก็ใช่
คือคือคือเขาคือดิวว่าของขวัญที่ดีที่สุดก็คือการที่เขาแบบ
ของขวัญที่เหมาะกับดิวจริงนี่เหมาะกับดิวแทบทุกอย่างเลยนะ

เพราะว่าเป็นสาวสวยแล้วก็ขยันทำงานด้วยนะคะ